ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง เอ แอนด์ ดับเบิลยู.
สเตอรอง หิ้วถังอสุจิส่งออกต่างประเทศ คาดนำไปใช้ในการอุ้มบุญผิดกฎหมาย
ขบวนการอุ้มบุญทำอย่างไร
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณชูวิตตีแสกหน้าค่ะ

แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องของการซื้อขายอสุจิข้ามชาติ
ที่กำลังเป็นที่สนใจกันอยู่
สยบภัยรี หกสิบทับสาม เมื่อวานกันหน่อย

เมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้ววันนี้
เมื่อวานจับได้สี่คนวันนี้สารภาพแล้ว
จิมมี่ไอ้จีนมาเล

คืออย่างนี้ครับมันมีโรงงานผลิต

คือโดยปกตินี่เวลาสั่งของจากโรงงานปกติทั่วไปมันก็ต้องมี
ถูกไหมครับ สั่งของจะสั่งเท่าไหร่สั่งเสร็จแล้วแน่นอนครับก็ต้องโอนเงินมาก่อน ผมถึงจะเอาของส่งออกไป ยากระบวนการยาเสพติดเนี่ย ค่ะ
โรงงานผลิตนั้นมันอยู่นอกประเทศไทยทั้งนั้นแหละครับ

ก็ถูกดูแลโดยกลุ่มพวกทหารว้าแดงบ้าง

เก้าสาม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ

เข้าพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดฮะ

สมคบกันคำว่าสมคบนี่มันเริ่มหรือยัง
หรือยังหมายถึงว่าเริ่มปฏิบัติการหรือยัง
ไม่ใช่ครับสมคบนี่ผมผมว่ามันน่าจะทำแล้วนะ

แต่ผมถือว่ามันน่าจะโดนหนักกว่านี้นะครับ

คือสมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป

เขียนว่าผู้ใดสมคบตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

แล้วมันออเดอร์ยาเนี่ยได้เป็นร้อยกิโลเนี่ย
โดนห้าปีนี่มันจะมันจะเบาไปหรือเปล่าเนี่ย

เพราะฉะนั้นในกฎหมายมาตราแปดระบุไว้นะครับ
ว่าผู้ใดสมคบคือสมคบเนี่ย

สมคบกันจะไปค้ายา

ก็นั่นน่ะสิเปิดออเดอร์สั่งของแล้ว

โอ้โหไอ้นี่มันมันกระบวนการมันไปมันแทบจะสำเร็จแล้วนะครับ

เอาของเข้ามาก็ขนไปส่งให้กับ

ส่งให้กับคนที่สั่ง

เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้มันดูแล้วมันเหมือนจะสมบูรณ์แล้วนะผมก็
ยังยังดูอยู่ครับเพราะว่า
อย่างว่าล่ะครับเพิ่งจับมาวันหนึ่งจะไปอะไรมาก

คือเรื่องของกระบวนการยาเสพติดเนี่ยคุณนิวครับ
ไม่สามารถที่จะไปปุ๊บสารภาพปั๊บ
คนสารภาพเนี่ยมันก็คงสารภาพไม่หมด

จับตรงไหนมันก็สารภาพตรงนั้น

ตรงนี้มันมีเขาเรียกว่า
ผมจำไม่ได้แล้วเก้าสิบทับสองหรือร้อยทับสอง
ที่ถ้าสารภาพแล้วก็สามารถที่จะลดโทษได้

หมายความว่า ถ้าสารภาพแล้วบอกให้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ นะครับ อืม ค่ะ

สามารถไปขยายผลและจับได้เพิ่มขึ้น
อันนี้สามารถเอาไปต่อลองลดโทษได้

คือหมายความว่าบางทีผมไปเจอมา
ทำไมโทษเยอะทำไมของเยอะ

ผมถามเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาสารภาพแล้วขยายผลแล้วไปจับได้เพิ่มขึ้น
ถือว่าให้การเป็นประโยชน์ให้การเป็นประโยชน์
ก็จะมีการลดโทษให้ ก็ตรงนี้แหละครับผมจะอัปเดตเรื่องชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับสามซะหน่อยนะครับคือ เมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยคงยังไม่เคยไปที่คือจริงๆมันที่มันอำเภอสะเดานะแต่ที่ที่ว่านี่ก็ค่ะ ค่ะ

เรียกว่าด่านนอก ด่านนอกนี่เป็นเมืองที่ติดกับชายแดน ในสมัยก่อนเนี่ยผมพูดเรื่อง
บ่อนการพนันผมเคยไปที่ด่านนอกทีหนึ่งคือไอ้บ่อนเนี่ยมันอยู่ติดกับบริเวณรั้วชายแดนเลยคือพูดง่ายๆว่าถ้ามีอะไรเนี่ยมันก็

ปัจจุบันนี้ด่านนอกนี่มีความเจริญมาก
และก็มีชาวจีนมาเลไปเปิดกิจการอยู่เป็นจำนวนมาก
ทางการเขาก็มีการสอบสวนแล้ว
ว่าบางครั้งมาจ้างโรงแรมใหญ่โตหรือว่ามาทำธุรกิจใหญ่โต
เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเรื่องติวหุยติวหุยหวด
นายคนนี้ซึ่งตอนนี้หายตัวไปแล้ว
มีการพบเงินสดปริมาณมาก แปดสิบ กว่าล้าน
แล้วก็ไปสืบถามล่ะครับว่ามันเอาเงินเข้ามายังไง
โดยปกติในสมัยก่อนผมก็เล่าให้ฟังว่าเป็นการโพยกวน
คำว่าโพยกวนเนี่ยคนไทยบางคนอาจจะไม่รู้
ว่ามันมาจากไอ้โพยหวยนี่แหละครับ

และสามารถจะไปเบิกเงินได้ในสมัยโบราณ
คนจีนมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยเยอะ

ถือไปนะครับหมายก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีมือถือเนี่ย

ก็ไปโชว์แผ่นนี้ให้กับบริษัทร้านอะไรต่าง

ดังนั้นตรงนี้แหละครับตำรวจเขาก็ไปสอบสวนนะ
ไปดูกระบวนการซิว่าเอาเงินเข้ามาในประเทศไทย

ก็ปรากฏว่าไปพบว่าเอาเงินสดเข้ามา

ไปเช็คมาว่าเอาเงินสดเข้ามาเอาเงินสดเข้ามายังไงครับ
ก็ในกฎหมายของสุรกากรเขากำหนดไว้ว่า
ก็มีเงินเอาเงินเข้ามาเนี่ยตีเป็นมูลค่าแล้วคือไม่เกินเจ็ดแสน
คือจำกัดจำนวนไม่เกินเจ็ดแสนบาท
หรือสองหมื่นเหรียญยูเอส

คือเอาเข้ามาเนี่ยปริมาณเยอะกว่านั้น

ทำเกี่ยวกับเอ่อให้คนไทยเนี่ยไปทำงานอ่า
เงินจำนวนนี้คนไทยก็ฝากมา
เพื่อจะเอาเข้ามาบัญชีให้กับญาติพี่น้องครอบครัว
นะครับหมายความว่าทำงานอยู่ที่ไต้หวันแหละ
ทำงานไต้หวันทำงานแล้วก็เอาเงินเข้ามา
เพื่อจะเอาไปให้ญาติพี่น้องครอบครัว
นะครับทีนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
กระบวนการยาเสพติดนี่มันไม่ได้จับง่าย

แทนที่จะโอนไปให้ญาติพี่น้องครอบครัว

ก็นี่แหละครับที่บอกเจฟงเจพงอะไรนี่แหละพอโอนไป

ก็ชักสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันโอนไปแต่ทางเหนือ
เพราะคนเนี่ยทำงานเนี่ยเขาอยู่อีสานกันนะฮะ

คือจับยาเสพติดไม่ได้คุณนิว

จำเป็นต้องมียาเสพติดเป็นของกลางทันทีตรงนั้น

คือคนตัวใหญ่เนี่ยคุณนิวครับ

กรณีแบบนี้ผมเคยถามในคุก
บอกเอ๊ะขนยาเนี่ยเป็นล้านเม็ดเนี่ย
ได้เงินเท่าไหร่เหรอ ผมถามเลยนะ ค่ะ

ผมถามไม่ได้ถามคนเดียวผมถามหลายคน

คนโดนไปยาไอนี่เป็นร้อย

แต่คนที่เป็นคนที่เป็นในทุนเนี่ย

คนที่เป็นนายทุนออกเงินเนี่ยมันจะไปอยู่กับยา
คนที่ขนเนี่ยมันเป็นแค่มือขน

แต่คนที่เป็นเจ้าของหรือคนเป็นนาทุน

เพราะฉะนั้นก็จะรอดหรือว่าหนีไปได้เรื่อย

เขาเลยใช้วิธีการสืบจากเงินครับ
เส้นทางการเงินว่าเงินมายังไง

ก็วิธีการนี้ก็คือการฟอกเงินแหละ

ก็เอาเงินตัวนี้ไปจ่าย
ไปแปรแปรสภาพ

เอาเข้ามาแล้วมาพักไว้ในบริษัท
พักในบริษัทเสร็จแล้วก็เอาเงินตัวนี้

อย่างที่ผมบอกหรอกไอ้จิมมี่เปิดออเดอร์ สั่งเจ๊พงก็ได้เงินได้เงินก็โอน โอนจ่าย โอนจ่าย จากที่ที่ต่างประเทศไม่ใช่ต่างประเทศจาก ค่ะ โอนต่อส่ง โรงงาน ค่ะ
เอามาถึงที่กรุงเทพกลายเป็นสามล้าน
เพราะฉะนั้นกระบวนการยาเสพติดนั้น
ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะเรื่องยา
เส้นทางการเงินทางตำรวจเขาเดี๋ยวนี้มีความสามารถก็สืบได้เหมือนกัน
ค่ะเรื่องเรื่องเงินที่จะนำเข้ามานอกจากว่าจะต้องจำกัดจำนวนเจ็ดแสนแล้วถ้าเกินนี้ก็ต้องแจ้ง
แจ้งครับต้องแจ้ง แต่การแจ้งแล้ว เขามีข้อบอกได้ว่าเออเอาเงินเข้ามาเนี่ย ต้องรายงาน
เอาไปให้คนงานซึ่งไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเอาเงินมาให้ครอบครัว ก็มีการบันทึกไว้แล้วครับ ค่ะ
แต่เมื่อบันทึกไปเอาเข้ามาจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมครับ เท่าไหร่คะ?
เอาเข้ามาตั้งสองสามพันล้านเพราะเอามาเยอะมากครับสองสามพันล้าน
พอเอาสองมาสามพันล้านก็ชักสงสัยอาจจะเอาไปในบริษัทนะฮะ
พักหนึ่งหมุนไปหมุนมาก็เอาเงินทยอยออกไปสิบล้านเนี่ยก็เอาไปจ่าย
ไว้ในบริษัทสองล้านอีกแปดล้านโอนไปจ่ายนู่นจ่ายนี่นะ ค่ะ
ก็เงินจำนวนนี้แล้วเขาสืบมาได้ว่าเป็นเงินที่เอาไปจ่ายค่ายาเสพติด
จริงแล้วบางทีอาจจะทะลุถึงหมื่นล้านก็เป็นไปได้ไหมคะ?
เป็นไปได้ครับเพราะหมื่นล้านเอาไปหมุนในธุรกิจไง
เพราะธุรกิจเยอะมีทั้งตึกมีทั้งโรงแรมมีทั้งสวนสนุกมีทั้งธุรกิจ
เยอะแยะไปหมดเพราะไอ้ของพวกนี้มันต้องกลบเกลือน
มันไม่มีใครหรอกครับที่เอาเงินมากองอยู่ที่บ้าน
เพราะคนมันสงสัยก็เที่ยวก่อนโดนเวทีแปดสิบล้านไง
เอาทหารเข้าไปค้นเจอเงินสดแปดสิบล้าน
ค่ะคุณชุวิตถึงย้ำตลอดว่าเรื่องของยาเสพติด
อย่าทำตัวไปเกี่ยวข้องผัวพันกับมันเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติด้วยความปลอดภัยด้วย

สมคบกันเนี่ยมันโดนห้าปี
แล้วทำไมไปหิ้วไอ้น้ำอสุจิเนี่ย

โดนสิบปีเนี่ยที่ไปเคลื่อนย้าย
ไปโดนกฎหมายสุรกากร

ห้ามนำสิ่งที่ผิดกฎหมายออกนอกราชนาจักรโดนสิบปี
อีกสามปีไปแถมเอาเรื่องเกี่ยวกับห้ามนำอสุจิหรือว่าอะไรเนี่ยเคลื่อนย้าย

ผู้ชมกลับมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่าคิงแค
คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด

หลายคนอยากมีลูกแต่ว่ามีลูกไม่ได้
ก็ต้องไปพึ่งคนอื่นที่เขาจะช่วยตั้งท้องให้ได้ที่เรียกว่าอุ้มบุญเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเมื่อประมาณสักปีห้าเจ็ดที่ผ่านมา

ไทยรัฐทีวีทีมข่าวก็ลงไปทำเรื่องนี้

แล้วก็ไปตีแผนเรื่องการอุ้มบุญ

รู้สึกว่าจะอ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทโทรศัพท์
ใหญ่โตเป็นเศษมหาเศรษฐีที่ญี่ปุ่น

แล้วก็มาเลี้ยงเด็กนำเด็กไอ้อุ้มบุญนี่ใช่ไหม

แหละสิบคนแล้วก็ไปไว้ที่ตรงแฟลต์แถวลาดพร้าว

แล้วก็ไปคนก็สงสัยแล้วผู้สื่อข่าวทางไทยรัฐเนี่ยก็ไปดู

ปรากฏว่าอ้างว่าจะเอาไปเลี้ยงที่ญี่ปุ่นนะครับ

ก็นั่นสิเขาก็ไปอยู่ที่สถานที่ดูแลเด็ก

อยู่ที่แถวทางนนทางปฐม
นั่นน่ะสิครับอยู่ที่บ้านเกตการก็คือ

ตกค้างอยู่ในประเทศไทย เจ็ดแปด คน

ผมก็สงสัยมันเป็นเศรษฐียังไงเลี้ยงปูเสือ

ผมก็ดูแล้วมันเอ๊ะมันเป็นเศรษฐีจริงหรือจริงหรือเปล่าเนี่ย

แต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กต่างก็ยังตกค้างอยู่นะที่เป็นเชื้อไขของไอ้ชิเกตะเนี่ยนะแล้วก็ยังมีคดีความกันอยู่นายชิเกตะก็ยังพยายาม
ที่จะเรียกร้องที่จะเอากลับไปเลี้ยงดูที่ญี่ปุ่น การอุ้มบุญอย่างนี้ครับฝ่ายสนับสนุนเนี่ยท่านผู้ชมครับก็บอกว่าการตั้งครรภ์เนี่ยก็ ค่ะ
การสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวคือกีดกันไม่ให้รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องในการกระทำของตนเองที่ปราศจากอันตรายต่อผู้อื่น
การรับตั้งคันแทนก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันของคู่สมรสที่ต้องการมีบุตร
และหญิงที่รับตั้งคันแทนป้องกันการลักพาซื้อขายเด็ก
อย่างนี้คือฝ่ายที่สนับสนุนนะครับ
คุณนิวครับแล้วฝ่ายที่คัดค้านล่ะเขาก็เห็นว่าการตั้งครรภ์แทนเป็นกิจกรรมที่ฝ่าฝืนธรรมชาติของมนุษย์
เป็นการกระทำไม่ต่างกับการซื้อขายเด็กผิดศิลธรรม
นะครับมีเหมือนกันนะฮะที่ฝรั่งมาทำเนี่ยออสเตรเลียมาทำแล้วปรากฏว่าเด็กเป็นดาวเนี่ย ก็ไม่เอาไป

นี่คือลักษณะของการมีผู้สนับสนุนและผู้ที่ต่อต้าน

ไอ้นายคนนี้มันหิ้วเอาถังไฮโดรเจน

แล้วก็หิ้วไปที่หนองคายใช่ไหมจะข้ามไปลาว

คราวนี้เมื่อประเทศไทยเนี่ยเมื่อปีห้าเจ็ดหลังจากที่ไทยรัฐตีข่าวแล้ว
ก็มีการออกกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอุ้มบุญ
ใช่ค่ะเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ออกมาปี ห้าแปด
แล้วก็กฎหมายนี่มันไม่เบานะครับ
เรียนท่านผู้ชมซะก่อนว่ากฎหมายที่จะไปฝ่าฝืนเนี่ยผู้หญิงที่อุ้มบุญนี่โดนสิบปีนะครับ

เอเย่นด้วยเอเย่นก็คือนายหน้าใช่ไหม

ส่วนไอ้ผู้ชายที่มันบริจาคเชื้อเนี่ย

หนักนะฮะส่วนหมอโดนปีนึง
ดังนั้นถึงว่ากฎหมายอุ้มบุญเนี่ยที่ออกมาที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะเดิมเราไม่มีกฎหมายฉบับนี้
เรื่องนี้ขึ้นมาปีห้าแปดมีกฎหมายฉบับนี้
กฎหมายก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็

ผู้หญิงที่รับจ้างอุ้มนี่โดนสิบปีนะฮะ

ดังนั้นกรณีนี้ก็เลยไปทำที่ประเทศอื่นซะ

ก็เลยไปทำที่บ้านเราใกล้นี่แหละครับ

เพราะลาวเขมรเนี่ยยังไม่มีกฎหมายพวกนี้

กฎหมายอุ้มบุญนั้นเป็นกฎหมายที่ใช้กับ
ประเทศที่ค่อนข้างที่จะเจริญแล้วนะฮะ
ประเทศไทยเนี่ยใช้มาเพราะว่าเดิมเนี่ย

หมอเก่งเนี่ยหมอที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเด็กคลอดเด็ก
หลอดแก้วนะครับอะไรฝักเทียม

ประเทศไทยนี่ถือว่าอันดับต้นของโลกเลย

ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ดีประเทศอังกฤษก็ดี

กฎหมายต่างเหล่านี้จะค่อนข้างสลับซับซ้อน

เขาจะไม่ให้ทำไปในเชิงพาณิชย์นะครับ

คนใดคนหนึ่งมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะครับและอยากทำจริง
ซึ่งบางครั้งต้องขออนุญาตศาลด้วย
ดังนั้นประเทศก็เลยมาทำที่ประเทศไทย

ก็เลยเคลื่อนไปทำที่ลาวไปทำที่เขมร
ในคนนี้ที่มันหิ้วไอ้ถังอสุจิเนี่ยข้ามไปที่ลาวเนี่ย
ก็ข้ามไปนะตามข่าวหลายครั้งหรือยังครับ ข้ามไปหลาย ค่ะ
หลายครั้งแล้วสิบสองครั้ง

ทีนี้ถามว่าฮิ้วไปเนี่ยแล้วเอาไปทำอะไร
มันคงไม่เอาถังอสุจิไปไปทิ้งไว้เล่นมึง
มันคงเอาไปแล้วก็คงจะมีกระบวนการ
ทางประเทศไทยทำไว้แล้วผสมไว้แล้ว
มีตัวอ่อนมีน้ำอสุจินะครับ
ซึ่งอาจจะผสมแล้วนะ
หรือเอาไปผสมที่ห้องแล็บในประเทศไทย

ถ้าข้ามไปแต่ผมคิดตามปกตินะหมอไทยเก่ง

ก็ตามไป ถูกไหมครับข้ามไปลาวอีก

ก็คงจะมีห้องผ่าตรงผ่าตัดโรงพยาบาล
แต่ห้องแล็บนั้นอาจจะสู้ประเทศไทยไม่ได้
ไม่งั้นก็เอาไปทำที่นู่นซะเลยนะ
ก็เลยมีกระบวนการว่าฮิ้วเข้าไป

ฮิ้วอะไรต่างเหล่านี้หิ้วข้ามเข้าไป

เขาโดนเรื่องของการหิ้วตัวอ่อนอสุจิเนี่ย

ร ในการนำของต้องห้ามออกนอกราชอาณาจักร
อย่างที่คุณชูวิทย์บอกจำคุกไปสิบปี

อันนี้แค่ข้อหาเรื่องของนำของต้องห้ามนะ
จำคุกสิบปีปรับสี่เท่าด้วย
แล้วก็ยังมีเรื่องอีกข้อหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
อันนี้เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้อง มสี่
มสี่สิบเอ็ดของพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์

ห้าแปด ห้ามมิให้ผู้ใดซื้อเสนอขายขายนำเข้าส่งออกซึ่งอสุจิไข่ และตัวอ่อน ค่ะ
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี
อันนี้โดนสามปีนะแล้วยังไปโดนอะไรอีกฮะ

กากรในการนำของห้ามออกนอกราชนาจักรคืออะไรที่เขาห้ามและนำออก
เนี่ยสิบปีฮะ โอ้โหเป็นสิบสามปี
ไอ้นี่มันหิ้วห้าพันท่าทางจะไม่คุ้มแล้วมั้งครับสิบสองครั้งได้ไปห้าหกหมื่นโดนไปสิบสามปี
นี่นะครับก็ต้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยระมัดระวังไว้เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ใครจ้างให้ฮิ้วถังนี้ไปให้หน่อยข้ามไปโดนไปสิบสามปีนะครับ
ทีนี้ข้ามไปแล้วเนี่ยก็คงมีกระบวนการที่ทางลาวเขาจัดตั้งที่โรงพยาบาลนะฮะ
ตามข่าวสายข่าวของผมนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคงจะเป็นที่เวียงจันทร์
เพราะว่าที่รู้สึกว่าจะทางสุวรรณเขตหรือทางเวียงไซหรือทางอื่น
โรงพยาบาลจะไม่ทันสมัยเหมือนกับทางเวียงจันท

พอข้ามไปทางเวียงจันทร์คือหนองคายเนี่ยข้ามไปทางเวียงจันทร์มันแป๊บเดียวเอง ค่ะ
พอข้ามไปที่เวียงจันทร์แล้วก็จะใช้โรงพยาบาลที่เวียงจันทร์เป็นศูนย์กลาง
และก็เอาแพทย์ทางไทยนี่แหละครับบินข้ามไป
เวลาโอนเงินเนี่ยนะแพทย์ก็จะไปเปิดบัญชีไว้ที่ประเทศสิงคโปร์
คุณนิวแต่ท่านผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมที่เปิดสิงคโปร์
ไม่เปิดในไทยหรือว่าไม่รับโอนกันตรงไปตรงมา

แล้วมันตรวจสอบได้ไหมคะ มันตรวจสอบได้ครับ
รวยนั้นไปเปิดบัญชีกันที่ประเทศสิงคโปร์

ไปเปิดประเทศที่สิงคโปร์นะเพราะไปเปิดที่สิงคโปร์เนี่ยมันตรวจสอบไม่ได้
ก็คือเป็นการเว้น
ครับเพราะฉะนั้นมีการโอนเงินอาจจะไปเปิดบัญชี
หมออาจจะไปบัญชีไว้ที่สิงคโปร์นะครับ

นิวครับทุกอย่างอยู่ในมือถือ

โอนไปเข้าบัญชีหมอที่สิงคโปร์ แต่ไปทำที่ประเทศลาวนะครับ

ในผู้หญิงลาว

เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของสตรีที่รับอุ้มบุญว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
คือการอุ้มบุญนั้นท่านผู้ชมก็คงต้องทราบนะครับว่า
มีทั้งแท้ และเทียม และเทียม
เป็นยังไงบ้างคะ อ้าวถ้าถ้าเอาเอาไป

ใช้มดลูกของตัวเอง

แล้วฝังเข้าไปในมดลูกของตัวเอง

ผสมกันและเอาไปฝังไว้ที่ผู้หญิงอีกคนนึง

วิธีไหนเป็นที่นิยมมากกว่าวิธี

นะครับเพราะเตรียมเนี่ยมันมีพวกเกย์ด้วยใช่ไหม
หรือพวกที่เขาเป็นชายชายกับชาย

อยากจะมีลูกก็เอามาผสมนะฮะ

เรื่องสำคัญเพราะเขามีประวัตินะฮะสมัยก่อนนะ

เป็นนักศึกษาแพทย์บ้างละ
ว่าคนที่เตรียมพร้อมเนี่ยก็จะต้อง
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้าห้ามนอนดึก ค่ะ

ก็อยากได้คนที่มีน้ำเชื้อที่มีคุณภาพนะ

สุภาพสตรีผู้หญิงที่จะตั้งท้อง

ระหว่างที่เอาตัวอ่อนฝังเข้าไปเนี่ยก็ต้องไม่ให้ไม่ให้ทำอะไรเลยครับ
และก็มีเงินเดือนให้ซะด้วยนะตามตามข่าวนะ
ดังนั้นกระบวนการเนี่ยทั้งแท้และเทียมเนี่ย
ก็จะ ทำในประเทศไทยได้ลำบากหลังจากปี สองพันห้าร้อย

กระบวนการนี้ได้เคลื่อนย้ายไปสู่ประเทศลาว
แต่หมอยังใช้หมอไทยครับ
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะว่าทำจริงหรือเปล่า
หมอไทยครับ และที่สำคัญเนี่ย ค่ะ
แต่ผมอยากจะให้ดูนะในอดีตเนี่ย
นายไอ้ชิเกตะเนี่ยที่ทำเนี่ยนะก็ยังมีฮะ
มีอะไรฮะมีคดียังค้างอยู่ฮะ
และหมอที่ทำเนี่ยนะก็ยังมีคดีอยู่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่การตรวจสอบของแพทยศภา

แต่ผมว่าแพทยศภาก็คงยังไม่สรุปแล้วครับ

ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูต่อไปว่า

คนที่จะอุ้มบุญเนี่ยถ้าอุ้มผิดกฎหมายนี่ก็โทษก็หนัก

คงไม่ทำแล้วครับประเทศไทยคงไปทำกันที่ลาวดีกว่า

แน่นอนครับเพราะว่ากระบวนการมันชัดเจนอยู่แล้วครับ

ข้ามไปที่ลาวเสร็จส่งหมอไปทำที่ลาว
โอนเงินไปก็โอนเงินไปที่ต่างประเทศ

ไม่ต้องมีการตรวจสอบไม่ได้พบอะไรเลย

อย่าลืมนะครับว่าไอ้นี่เนี่ยมันยังไม่เข้าค้ามนุษย์ใช่ไหม

ยังไม่เข้านะเดี๋ยวก็จะมีแนวโน้มว่าจะเอาเรื่องนี้เป็นการค้ามนุษย์

ถ้าเป็นการทำเชิงพาณิชย์

เป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของมนุษย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็เข้าใจว่าคนที่เขาอยากจะมีลูกก็ต้องหาวิธีการกันต่อไป
เรื่องของกฎหมายต้องว่ากันต่อแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ
เช่นเรื่องของการฆาตกรรม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเป็นเรื่องคืบหน้า

ที่คุณชุวิตบอกคุณชุวิตเจอผมเจอมันในคุก
เดี๋ยวเล่าผมฟังผมเล่าแล้วกันในเบรกต่อไป
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนผมจะเล่าให้อาเธอร์นี่มันบ้ายังไง

ค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เรื่องของอุ้มบุญหลายคนยังให้ความสนใจอยู่นะคะ

คนที่อยากจะอุ้มบุญเขาจะทำกันได้ไหม
หรือว่าโทษที่เกิดขึ้นมันมากมันน้อยมันอย่างไร

ก็ถ้าทำกันจริงเนี่ยมันก็ต้องทำในครอบครัวที่ตามกฎหมายเขา ที่ต้องเป็นญาติ

ก็ต้องเป็นพี่ป้าน้าอา

หรือว่าจะเป็นทางฝ่ายฝ่ายภรรยาก็ต้องไปหาล่ะครับ
ก็ต้องไปแสดงให้ได้ว่าเป็นญาติกัน
หรือว่าไปในเครือญาติในญาติพี่น้องที่จะไปฝากได้

ค่ะ ดังนั้นผิดกฎหมายแล้วขอโทษนะครับท่านผู้ชมครับโทษหนักด้วยนะครับ

ผู้ชายนี่ก็บริจาคเชื้อนั่นก็สามปี
เรื่องหมอนี่ผมก็บอกแล้วฮะทางแพทย์สภาก็ยังไม่เคยที่จะไป
ระงับให้กับนายแพทย์คนไหนที่เขาทำไอ้
ปีก่อนที่ทำในแพทย์คนนี้ก็ยังไม่ได้ถูก

เพราะฉะนั้นนี่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า
ถ้าพิจารณานานอย่างนี้มันก็คงจะลำบากนะฮะ
ส่วนเมื่อกี้นี้ผมขอย้อนนิดนึง
เนื่องจากว่ามีสายข่าวบอก

ที่เกิดจากการตั้งคันแทนนะครับ
แล้วก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาที่ทำอุ้มบุญ
อันนี้ที่เกิดจากการตั้งคันแทนนะ
คือมันมันคุณคุณนิว บางทีก็ต้องไปไหว้พระบ้างนะ ไปหาที่ดีๆผมแนะนำได้หลายที่เหมือนกันนะค่ะ ทำไมคะ
ที่เขาขลังอะไปไหว้อะ ใช่นี่คุณอย่าไปล้อเล่นนะ ไปไหว้ขอขอมีลูก

คือการที่จะมีเด็กเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็ต้องไปขอพระขอเจ้านะ
บางคนนี้เขาอยู่กันมาห้าปีสิบปีไม่ประสบความสำเร็จ
ไปไหว้พระไหว้เจ้าตามศาลเนี่ยที่เขานับถือเนี่ย
เชื่อไหมไม่กี่เดือนมีท้องเลยนะครับ
อันนี้คือของแท้เลยฮะ ค่ะอันนี้ก็ไปทำได้เป็นอีกทางหนึ่งค่ะ
ค้ายาเสพติดเนี่ยมันโทษมันน้อยไปหรือเปล่าในห้าปี
ก็นำอสุจิออกไปลาวนี่ยังโดนตั้งสิบปี
หรือว่าไปตั้งท้องแทนโดนไปสิบปี

ครับทีนี้เขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเครื่องมือ
เครื่องมือเสมือนกับดักล่ะครับ
มันเป็นกับดักว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อหานี้ก่อน
เพื่อยับยั้งเพื่อจะถ่วงตัวไว้นะฮะ
และตามไปหาเอาข้อหาอื่นเล่นเข้าไปอีก
หมายความว่ามันเปรียบเสมือนกับดักในการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยล่ะครับ
เอาไว้ก่อนเพราะจะใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป
ดังนั้นโทษห้าปีเป็นเพียงโทษเริ่มต้น
กระทำความผิดในกฎหมายหลายบทหลายครั้ง
แต่แรกเริ่มจับเนี่ยมันต้องจับด้วยข้อหานี้ก่อน

เพราะฉะนั้นดูกันต่อเรื่องยาเสพติดยาวแน่

เรื่องอาเทอร์ที่ไปเจอในคุกว่ายังไงคะ?

ช่วงที่ผมเข้าไปอยู่นี่มันแน่นหนาจริง

มันจะต้องไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คือใครที่ประกันตัวไม่ได้คดียังไม่สิ้นสุดนะฮะ

นั่นโบกมือบ๊ายบายยกมือไหว้ไอ้นี่มัน
ดูแล้วมันอ่อนน้อมถ่อมตนมากฮะแล้วดูหน้าตามันไม่เหมือนกับคนโหดคนร้ายอย่างใดนะ
หน้าตามันยิ้มแย้มยกมือไหว้มันไหว้สวยด้วยเหมือนคนไทย ค่ะ
มันทักทายผมคุยกับผมจะจำแล้วผมถามบอกเฮ้ยมึงถึงขนาดหั่นศพเลยยู
อยู่อย่างนี้เลยเหรออยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ผมบอกไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ข่าวก็มีนะครับมันก็เถียงว่ามันไม่ได้ทำ
แต่ว่ามันพูดไทยพูดอังกฤษก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ
มันจะมีพวกมันที่ไปอยู่ในนั้นคือคนสวิตช์กับคนสเปนมานั่งคุยกันอยู่
คือในนั้นฝรั่งมันก็คุยกับฝรั่งแต่บางทีผมก็เข้าไปคุย
นี่เห็นไหมมันยกมือไหว้บกไม้บกมือตลอด
เห็นบอกว่าหลังจากที่ฟังคำพิพากษาแล้วดูแบบไม่มีสีหน้าตกใจ

ไปอยู่บางขวางครับเพราะโทษประหารชีวิตนั้นเป็นโทษหนักนะครับ
โทษหนักเขาจะย้ายเรือนจำไปเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงก็คือเรือนจำบางขวางฮะ
โทษที่เรือนจำพิเศษนี้ได้แค่สิบห้าปี
ถ้ามากกว่า สิบห้า ปีไปถึงตลอดชีวิตนั้นอาจจะไปที่ คลองเปรมนะครับ
แต่ถ้าเป็นโทษหนักขนาดประหารชีวิตนั้นก็ไปที่บางขวางแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นการประหารชีวิตฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
เพื่อประโยชน์แห่งทรัพย์สินของผู้ตายนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เราอัปเดตคืบหน้ากัน ครับ
ไปใครที่อยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องยังคงส่งอีเมลมาบอกกันได้นะคะ ที่ตีแสกหน้า แอทไทยรัฐ ดอท ทีวี ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ใครสะดวกเขียนจดหมายก็ได้

คุณชุวิตรับทุกเรื่องแต่ขอรายละเอียดขอข้อมูลเยอะหน่อยนะคะ
ทับสามเรื่องอุ่มบุญหรือว่าคืบหน้าเรื่องราวต่าง
เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ทำให้คนไทยได้ตาสว่าง
เราจะมาตาสว่างกันแบบนี้ทุกวันนะคะคุณผู้ชม